เราชวนคุณผู้ชมคุยทุกวันทุกวันแบบนี้เราก็ไม่ได้ชวนอย่างเดียว
เราก็มีของตอบแทนเหมือนกันเป็นประจำรู้กันอยู่แล้ว

อยากเป็นผู้โชคดีก็ส่งข้อความมาพูดคุยกัน

อ้าวงั้นวันนี้อะไรดีนะบ่ายสามครึ่งแบบนี้
บางคนยังไม่ได้ทานอะไรใช่ไหมพูดถึงเรื่องของอาหารดีกว่าแนะนำเมนูเด็ดยามบ่ายให้กับพิธีกรหน่อยไหม
หรือว่าแนะนำให้กับใครต่อใครทั่วประเทศกันไปเลย
ถูกต้องแล้วเมนูแบบน่าทานมีเยอะแยะอะไรก็ส่งมาได้
แต่อย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะถ้าท่านเป็นผู้โชคดีทีมงานจะได้โทรกลับไป
และไม่ต้องห่วงว่าเบอร์โทรนั้นจะปรากฏหน้าจอนะคะ
ผู้โชคดีสองท่านที่จะได้รับไปจะเป็นใครติดตามช่วงท้ายของรายการนะครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหหมอปลาบุกวัดอีกแล้ว
ใช้มือจับหน้าอกแล้วรูปไลค์ตามร่างกาย
เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม
เรื่องพระบิดาผ่านไปมีเรื่องใหม่อีกแล้ว
กับรัฐธิความเชื่อดื่มชีรักษาโรค

สาวคนนี้ครับโวยวายเรื่องที่จอดรถมันเต็ม
ชี้หน้าด่ารอปภพร้อมกับบอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวจะฉี่มาตรงนี้แหละ

เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว มาเร็ว

ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดี
รับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาท
จากบิ๊กซีวันนี้เราแจกสองใบให้กับสองท่าน
บางคนก็ส่งมาแล้วคุณชิสาเป็นเมนูยามบ่าย

ตั้งแต่เสพข่าวช่วงนี้กินอะไรไม่ค่อยจะลงเลยครับ
แม้มันก็มีแต่เรื่องที่นั่นสะอิดสะเอียนพออืดพออม

คิดอะไรที่มันดีเราก็คงจะทำให้เราดีขึ้นด้วย
แต่เรื่องนี้ต้องติดตามเป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนสนใจนะครับ
หมอปลาครับบุกไปที่วัดอีกแล้วคราวนี้นะครับมีกรณีหญิงสาววัยยี่สิบห้าปี
ร้องเรียนว่าถูกหลวงปู่แสงวัยเก้าสิบหกปีเกจิดังในจังหวัดยะโสธรลวมลาม
เรื่องของเรื่องมีช่วงเวลาที่เขานั้นไปเจอกับพระแล้วก็พากองทัพสื่อมวลชนไปด้วย

มันว่าหลวงปู่จับ เอาไว้อย่าไว้เพจ พ่อ จับ ไปจับโคตรพ่อคนแม่ด้วยเด้อ พฤติกรรมอันนี้พระพิเรื่องเคยเห็นไหมครับ ถ้าเห็นหรือไม่เห็นนะคือผมก็มาสอบถามตามข้อเท็จจริงเพราะมันมีคนร้องเรียนผมและการจอมพลังเนี่ย ก็ควรจะไปไป
ไม่ผมแค่อยากถามว่าพระพี่เลี้ยงที่อยู่ข้างพระหลวงปู่เคยเห็นไหมครับ ไปไปไป อย่า มาอย่ามาก่อกวนที่ที่หลวงพี่ไม่ตอบนี่เพราะอะไรครับมันมันคืออะไรฮะ เพราะมันคือเรื่องจริงแต่ เอาเอา ไปไปไปไป ไปไปก็เรามีสิทธิ์ไม่ตอบไง ไม่แล้ว หลวงพี่เคยเห็นไหมฮะ แสดงว่าไม่ผมถามว่าหลวงพี่เคยเห็นไหมฮะผมถามแค่นี้ ครับ เพื่อจะ ชี้ ข้อเอ่อชี้แจงข้อเท็จจริงต่อหน้าผอสำนักพุทธนะฮะ ไม่ผมถามว่าพอจะตอบได้ไหม ครับไป ไปไปไปไป ไม่ ไม่ไม่หลวงปู่ไล่แล้วนะ หลวงปู่ไล่ผ อสำนักพุทธเหรอครับ ไม่ ใครใครหลวงปู่ก็ไล่หมดเลย

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากเลยนะคุณชิสา

ท่านเองเนี่ยก็ลูกศิษย์ลูกหาคนเคารพสัทธาเยอะนะ

เอาหมอปลาก็พูดคุยแล้วก็สอบถามนู่นนี่นั่นไป

อย่างพระเลขาที่อยู่ข้าง
เคยมีพฤติกรรมไปลวนลามผู้หญิงจริงไหม
ก็ตอบแบบว่าไปมาอ้ำอึ้งแบบนี้

แต่ไปมาพูดได้ซะอย่างนั้น
อย่างกรณีเรื่องของป่วยเนี่ย
นะคะก็คือเข้าใจได้นะผู้สูงอายุก็มีโอกาสเป็น
แต่มันก็ขัดหูขัดตาน่ะที่ไปแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงอะถูกไหม
ค่ะส่วนหลวงปู่แสงเองก็โยนวัตถุมงคลนะคะ
เป็นการไล่คณะหมอปลาไปนะคะ เห็นบอกว่านอกจากนี้เรื่องของการที่ศรีกาเนี่ยมากราบไหว้หลวงปู่เนี่ย
คือคนที่เขาตอบก็คือพระที่อยู่ข้างใช่ไหมบอกว่าเอ๊ะคือที่มาเนี่ยตามในคลิปเนี่ยที่เขาร้องเรียนเนี่ย
เขาก็มากันเอง คือเหมือนกับบอกว่าเป็นการยินยอมของผู้หญิงเอง
ใช่ไหมคะคือเขาอ้างว่าเขามีป้ายแปะไว้เลยไม่ให้ผู้หญิงเข้ามาไม่ให้ผู้หญิงเข้าใกล้นะ
แต่พอบอกว่าเออมากราบมาขอแล้วท่านบอกว่าอะงั้นขึ้นมาอืม
ขึ้นมาทางผู้หญิงเนี่ยเขาก็ยังงงอยู่อ้าวขึ้นไปได้เหรอ
แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ไงคะ มันคือเรื่องของความเหมาะสม
การะเทศะอะไรแบบนี้แต่มันมีกระแสบอกว่าที่หลายคนเขายอมมาทำแบบนี้
เขาเชื่อว่าการสัมผัสของหลวงปู่เนี่ยจะทำให้สามารถรักษาโรคได้ นั่น
อย่างเช่นที่เขาล่ำลือกันคือรักษาโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะ
ก็เลยเหมือนกับมากันหลายคนมาให้หลวงปู่แสงสัมผัสปุ๊บหายไปเลย
คนที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาก็พยายามหาทางพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นไปได้
เป็นโรคเรื้อรังไงก็เลยมากันเยอะค่ะซึ่งเหตุการณ์เนี้ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวมุกนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปี
ได้ร้องเรียนกับหมอปลานะบอกว่าหลังไปทำบุญที่วัดป่าดงสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรแล้วเนี่ย
ตัวเธอและแม่ถูกหลวงปู่แสงจับหน้าอกลูบไล้ตามร่างกาย
เธอพูดไปแบบสะอึกสะอื้นไปอะ ซึ่งเขาบอกแบบนี้นะครับว่าแม่เนี่ยก็พยายามนะฮะ
กีดกันก็คือพยายามผลักผลักออกไปแล้วแต่เหมือนกับว่าก็สุดท้ายก็เหมือนกับโดนดึงแล้วก็ให้ก้มลงไปแบบนั้น
คือแม่อาการหนักคือแม่เนี่ยถูกจับอวัยเพศเลยนะเธอเองก็ตกใจมาก
แต่พระเลขาหรือพระสงฆ์ที่อยู่รอบเนี่ยบอกไม่ต้องตกใจพระท่านเมตตาว่ากันแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าระหว่างนั้นก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้แหละถูกไหมคะจะเห็นเลยว่าหลวงปู่แสงทั้งกระชากหน้ากากอนามัย
พยายามเหมือนใช้มือดึงศรีกาเข้ามาหาใกล้แล้วก็ล้วงเข้าไปแตะหน้าอกด้วย
ลองดูคลิปนี้หน่อยแล้วกันค่ะ นี่นี่ลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เขาขาดก่อนได้ไหม ปริญญาโทครับเพิ่นเพิ่นเป็นหมู่กันครับ เอา
ที่แล้วคราวที่แล้วหนูมาแล้ว อยู่ตรงขยะ ตรงตรงถังขยะมีขวดเปล่า
คือถ้ามองภาพนี้แต่แรกแน่นอนนะดูแล้วมันก็ไม่เหมาะสมแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งในมุมของคนที่เขา
ทาแล้วเขาเชื่อว่าหลวงปู่น่ะป่วยอาจจะเป็นอาการของคนที่เป็นอัลไซเมอร์
เข้าใกล้องค์หลวงปู่ ทางพระเลขาก็ตอบไปตอบมา อ่าชัดเจนนะ

ตรงประเด็นบ้างอะไรบ้างก็ทำให้สังคมมันยิ่งสงสัย
ก็เขาอ้างเขานี่คือพระเลขานะอ้างบอกว่าหลวงปู่สัมผัสผู้หญิงได้
เพราะว่าหลวงปู่แสงเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว

แล้วยืนยันด้วยว่าการที่หลวงปู่แตะตัวผู้หญิงไม่ผิดพระธรรมวินัย

ไม่แน่ใจต้องไปดูในบรรยัติสงฆ์อีกทีหนึ่งนะ
แต่ว่าเชื่อว่าชาวพุทธเองเห็นก็คงไม่ค่อยสบายใจเท่าไห
และตอนนี้ข่าวล่ามาไวคุณผู้ชมค่ะหลวงปู่หายไปแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะติดต่อไม่ได้ตามระเบียบเหมือนเรื่องอื่นที่เราเล่ากันไป
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยทางผอสำนักพุทธศาสนาจังหวัดยะโสธรลงพื้นที่เลยนะ
ไปพร้อมกับพระครูปัญญาวรกิจจาพรเจ้าคณะอำเภอป่าติ้วค่ะ
ไปที่ยังวัดป่าดงสว่างธรรมนี่แหละจะไปสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
หลวงปู่อะไรยังไงอยากจะถามตัวจริงตัวเป็นแต่ไปถึงเจอพระลูกวัดเท่านั้น
ไม่เป็นไรสอบถามจากพระลูกวัดก็ได้พระลูกวัดบอกว่าหลวงปู่แสงเนี่ยตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วคุณชนะ
มีลูกศิษย์เดินทางมารับตัวหลวงปู่แสงเนี่ยไปรักษาตัวนอกพื้นที่

มาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ชั่วคราวซึ่งไม่ใช่ต้นสังกัดตัวท่านเอง
จึงไม่มีอำนาจในการที่จะไปลงโทษต้องเป็นต้นสังกัดของท่านเท่านั้นถึงจะสามารถ
ซึ่งทางเจ้าคณะอำเภอป่าติ้วทราบว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยจะต้องเป็นคนดำเนินการเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นต้นสังกัดที่อยู่ที่นั่น
ที่มหาสารคามก็เลยเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่าจะมีบทลงโทษทางวินัยสงฆ์อะไรยังไง
แล้วสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยจะมีเรื่องของบทพิสูจน์ข้อเท็จจริงอะไรยังไงเดี๋ยวก็ต้องว่ากันต่อ
ใช่ส่วนทางหมอปลามือปราบสัมภเวษีตอนนี้กลายเป็นมือปราบพระนอกรีดเนี่ยนะ
บอกว่าโอ้ยช่วงนี้เจอแต่เรื่องพีคเพิ่งจะเจอเรื่องฉี่พระบิดามาหมาด
ตอนนี้ยังต้องมาเจอเรื่องพระกินฉี่อีกสังคมทุกวันนี้เป็นอะไรกันไปหมดแล้ว
นี่คือหมอปลาพูดแบบนี้นะแล้วยังมีความเชื่อแปลกประหลาดด้วยนะคะว่า
ถ้ากินฉี่ของหลวงปู่แสงเนี่ยจะช่วยรักษาโรคได้อีก นั่นก็อีกหนึ่งประเด็น
เออนี่ประเด็นหนึ่งส่วนประเด็นที่อ้างว่าป่วยเป็นอัลไซเมอร์แล้วเผลอจับ
หน้าอกของศรีกาจับของลับเนี่ยหมอปลาบอกนี่ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์เนี่ย
เป็นอัลไซเมอร์จริงมันจะไม่รู้เลยเหรอว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นฟังหมอปลาว่าเองเลยดีกว่าค่ะ
อ้างว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์บ้าบอคอแตกอะไรรู้ได้ไงว่าตรงไหนนม
ตรงไหน เอ่อที่รับ ผมว่ามันไม่ใช่อัลไซเมอร์บางเวลาหรือเปล่า อืม
ทำไปโดยไม่รู้ตัว ไม่สงสารคนดูเลยเขาบอกว่า ชัดเจนฮะ
ถ้าหมอปลาลงอีกเขาลดความอ้วนได้เยอะเลย ช่วงนี้ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักอาจจะขายไม่ดีนะฮะ
เพราะเราใช้พวกพระบิดามั่งพวกพระเกจิช่วยพวกท่านอยู่ครับ อะไอ้สุดท้ายเนี่ย
ผมเห็นด้วยกับหมอปลาช่วงนี้ผมน้ำหนักลดเลยเอาจริง ขาดอะไรไม่ลงกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากน้ำหนักลดไปให้สุดกับข่าวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มา
เรื่องของเรื่องโอ้โหเห็นบอกว่าเรื่องของหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ ดื่มน้ำปัสสาวะ
คือมีหลวงพ่อคือเหมือนว่าเป็นพระลูกศิษย์ก็เอาปัสสาวะของท่านไปดื่ม
ก็คือศรัทธาหลวงปู่ก็ต้องเอาปัสสาวะของท่านมาดื่มอะ ค่ะ แล้วผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วเขาดื่มให้เราดูเลยอะครับ โอ้ย
เอาเรื่องนี้เดี๋ยวเล่ากันอีกสักทีนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่มีกรณีหลวงปู่แสงเนี่ย
ที่แบบเป็นเรื่องของการใช้มือไปสัมผัสนู่นนี่นั่นแล้วจะช่วยให้โรคหายไป
อันนี้ประเด็นนึงว่ากันไปแล้ว แต่อีกประเด็นนึง ที่เราว่ากันไปแล้วอะนะ อีกประเด็นนึง
เรื่องของน้ำปัสสาวะของท่านค่ะเนี่ยครับแจกจ่ายดื่มกันทั่ววัดเลยครับ
คือพระลูกวัดรูปอื่นก็ดื่มน้ำปัสสาวะของหลวงปู่แสงเหมือนกัน
งั้นรีบเตือนไว้ก่อนดีกว่าบอกไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวใครมาดูข่าวตรงนี้แล้วเดี๋ยวแหมมันจะความเข้าใจเนี่ย
มันจะไปกันใหญ่คือต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนว่าห้ามดื่มกินนะครับ
น้ำปัสสาวะเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้
เพราะเอาง่ายมันคือของเสียของร่างกายที่เราขับออก
ทางการแพทย์เตือนแบบนั้นนะคะและไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่ดื่มนะคะ
พระในวัดก็ดื่มด้วย ก็อย่างที่บอกคือกินกันทั้งวัดอะ
คือกรอกมาเลยใส่อะไรเนี่ยเขาเรียกนะ
คือแล้วก็เทใส่ขวดสีนี่ชัดเจนเลยไม่ใช่เก๊กหวยนะคุณผู้ชม
แบบสดสดใหม่ใหม่มาเลยคุณชนะโอ้โหเนี่ยค่ะ
ไปไปดูคลิปกันอีกทีให้มันสะใจไปเลยค่ะ ครับ

วัดป่าดงสว่างธรรมอายุหกสิบแปดปีท่านบอกว่าท่านดื่มแบบนี้เป็นปกติพระรูปอื่นก็ดื่มแล้วท่านก็กระดกโชว์อุ้ยหลายรอบแล้ว แล้วท่านดื่มจนหมดเลยอะ ท่านบอกว่าอย่างนี้ ชีหลวงปู่ อร่อยอร่อย สดชื่น ค่ะ เออ ดื่มแล้วเป็นไง อุ้ยแต่นักข่าวบอกไม่เอาด้วยอะแบบเนี้ยนะท่านบอกว่าท่านดื่มมานานแล้วนะท่านพระประหลัดเนี่ย บอกว่าเป็นความดันโลหิตอืม

ดี๋ยวเลิกกินน้ำมะตูมเลยทีนี้ ไม่สิ อาจจะเกิดความสนใจอยากจะดื่มหรือเปล่า เขาบอกว่าหวานดื่มง่ายโอ้โหเล่นซะหมดขวดเนี่ย โอ้โห แต่บางคนบอกมันเฝื่อนๆนะ เออค่ะ แต่ว่าถามคนที่เขาไม่สนใจเรื่องนี้เขาก็แบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่ามันได้เหรอ พระประหลัดบอกแล้วแต่คนจะเชื่อ อ๋อเหรอ ก็แล้วแต่ คนไง เออ เฮ้ยพระประหลัดแกพูด
หลวงตา ครูบานั่นเขาก็เอามา เนี่ยเราก่อก่อไฟ มันมันไม่ แล้ว จริงไหมอยู่ๆมันกลายเป็นเม็ดเลยเหรอ
มันต้องใช้เวลาเพราะว่า นานแค่ไหนเห็น เห็นด้วยขี้ก็เป็น เห็นไหมคะ
อธิบายแบบนี้เป็น ภาษาอังกฤษด้วย ค่ะ
คนละอย่างกันแหมคุณแต่เข้าใจนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
มีคนที่เขาดื่มปัสสาวะรักษาโรคจริงอันนี้แต่เขาดื่มปัสสาวะตัวเองไง
แต่ว่าพระและชาวบ้านดื่มปัสสาวะของหลวงปู่แสง
มันพิเศษมากค่ะคุณผู้ชม โอ้โหเขาบอกว่ามีการเก็บฉี่และอุจจาระของหลวงปู่แสง
วิธีการเก็บก็คือเอามาป้ายเอาไว้ที่เสานี่แหละ เนี่ยเอาไปโอ้โหตาย
แล้วเอาไปตากแล้วเขาบอกว่าเอามาป้ายตรงนี้ไว้ แล้วมันจะกลายเป็นพระธาตุ ไปกันใหญ่ ใช่ เออ
คือลึกล้ำเกินคาดคิดจริง
นะคะอันนี้พูดให้ฟังเล่าสู่กันฟัง

เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครหลายคนเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งปฏิกูลร่างกายเนี่ยมันเอามาทำแบบนี้ได้เหรอ

เวลามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมามันก็จะมีสอง สาม สี่ ห้าต่อไป
เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังทำใจให้แข็งเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
มาเรื่องนี้ก็ไม่พ้นปัสสาวะอีกแล้ว
ทำไม ผู้หญิงคนนี้จะไปหาที่จอดรถแต่หาไม่ได้เลย
บอกงั้นจะปัสสาวะมันตรงนี้แหละค่ะ
ในคลิปอาจจะฟังได้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไห
แต่เห็นภาพก็รู้เลยว่าไม่ธรรมดา

ผู้หญิงคนนี้เขาพาคุณแม่นะคะมาที่แห่งเนี้ย

เลยโวยวายใส่พี่รอปภเสียงดังแล้วท่าทางนี่นะ
โอ้โหคือมีการยกเท้าขึ้นมาหลายรอบ
แล้วที่สำคัญบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะเยี่ยวตรงนี้เลย
โอ้โหไม่ดีมั้งไม่ได้ไม่ได้
คือเรื่องของเรื่องน่ะเท่าที่พอจะจับใจความได้
คือเธอไม่พอใจเรื่องที่ที่จอดภายในซอยมันเต็ม
แล้วเหมือนกับว่ารอปภบอกให้ไปจอดอีกที่หนึ่ง

เธอก็มองว่าคุณแม่เธอต้องเดินเหนื่อย
หลายคนก็แสดงความคิดเห็นต่างนานากันไป
ดูกันตรงนี้ก็จะได้มาเตือนตัวเองเหมือนกัน
นะคะทำอะไรก็ใจเย็นแล้วกันนะคะ
อะเปลี่ยนอารมณ์มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า

อ่าไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็จะพาคุณผู้ชม

พร้อมกัน โอ้โหไปเที่ยวจับปูที่นี่เลย
เดี๋ยวอย่างนี้ไปติดตามกันในช่วงของ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณชิสาสวัสดีคุณชนะนะครับวันนี้ผมจูด้งจะพามาสะบัดทั่วไทย
ที่อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีผมจะพามาขุดปูนากันครับ ผมอยากจะ
วันนี้ผมจะไม่ได้ปูไปให้แม่กินจริงๆเหรอเนี่ย
เออผมว่านะผมต้องหาคนที่จะมาช่วยผม

พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห กำลัง ทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อกำลังจะ
สำรวจมาหาปู ครับ อ่านี่เดี๋ยวพามาดูปูก่อนพอดีเห็นดูรูหนึ่งพอดีรูปูเนี่ยที่เราจะเห็นนะเป็นเป็นรูเปิดอย่างเงี้ยนี่ถ้าอยากได้ตัวก็ ผม ก็กำลังหาเหมือนกันครับ
ใช้วิธีการล้วงหรือว่าขุดลงไปอ่านี่เราก็ขุดไปก่อน แล้วก็แหวกรูดู โอ้ย ได้แล้วครับปูนาโอ้จับได้ เออนั่นสิคุณผู้ชมครับ แล้วจะพอกินไหมเนี่ย สมัยนี้ยากแล้วที่เราจะมา
โอ้โหพี่ยาครับฟาร์มปูนาของพี่ยาใหญ่มากๆเลยนะครับ

อันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวเมีย

เวลาเขาเดินไปเนี่ยขาเขาจะโก่งๆเห็นไหม

ทั้งขัดทั้งล้างจะสะอาดแล้ว
ได้เวลาทำบ้านให้ปูนาแล้วล่ะครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นโซนอนุบาลลูกปูนา อันนี้ลูกปูนาที่เขามีการคลอดมาแล้วนะ
สักประมาณอาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีทำสเกลขึ้นมาเองเรา ใช้ช้อนแล้วก็ใช้สเกลเนี่ยขีดวัด ครับ
เพื่อดูการเจริญเติบโตของปูนา ครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ใส่แล้วก็จับด้วย อ่า
ก่อนอื่นแนะนำนะครับว่าเวลาเราจับปูส่งเนี่ยนะครับ

โอ้โห

มีอีกเรื่องที่คุณต้องร้องว้าว

กับสารพัดเมนูปูนา
ที่หลายเมนูไม่น่าเชื่อว่าเอาปูนามาทำได้ด้วยเหรอ

เมนูแรกเลยนะที่แนะนำก็คือเป็นน้ำยาปูนา
ต่อไปก็เป็นในตัวนี้อะจะเป็น ลาบปูนา อุ้ย
ถัดจากตรงนี้มาก็จะเป็นอองปูนา ครับ

อย่าเพิ่งตายนะ ถ้ายังไม่ได้กินน้ำยาปูนา

คุ้มแล้วครับชาตินี้ผมได้กินน้ำยาปูนาแล้ว

และสารพัดเมนูปูนาที่ยั่วน้ำลาย

พบกับ สี่ ผู้สมัครที่มาประกาศสงครามแบบไม่มีใครยอมใคร ดูดูดูดูสักก่อน ไม่ธรรมดา และการตอบคำถามแสดงวิสัย
ทัศน์สุดเข้มข้น ผมขอเลือกจะพูดในสิ่งที่ไม่เคยมีใครบรรจุไว้ในนโยบายหาเสียง สิบปีก่อน ยี่สิบ ปีก่อนกับตอนนี้ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับนะครับ จะทำได้จริงถ้าไม่มีการ
นะคะเย็นนี้หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ ครับอะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียว

เอาล่ะคุณผู้ชมครับถ้าเวลาจะถ่ายลงถ่ายรูปแล้วเอาไปลงในโซเชียลบ้าง
สตอรี่บ้างระวังให้ดีไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ

เวลาคุณพาสาวไปเที่ยวที่ไหนคุณดูเขาให้ดีแล้วก็ต้องเตือนเขาด้วยนะ
และผู้โชคดีนั่นก็คือ

เมนูแซ่บทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูยำหรือผัดหมี่โคราชนะคะ
เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะ ติดต่อกลับไปค่ะ

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และ
ดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง